สำคัญเพราะว่าเด็กอะเขาจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่

ให้ไปทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับเพื่อน

แล้วก็ได้เรียนรู้ต่างๆ

เขาก็จะไปเล่นกินของฟรีค่ะ
วันเด็กหนูอยากไปเที่ยวน้ำตกกับคุณยายพี่พ่อ

บาทครับ

ตุ๊กตาหมีค่ะ เพราะว่าหนูชอบกอดตุ๊กตา
หนูอยากได้เงินค่ะไปฝากธนาคาร
อยากได้กระเป๋าโดราเอมอนครับ เอา ไว้ช่วยคนอื่น
ปีนี้หนูอยากได้อะไรก็ได้เป็นของขวัญค่ะ

คือพี่แก้มใสพี่สาวของหนูค่ะ
พี่หนูนาเขาร้องเพลงเพราะแล้วก็น่ารักดี
คือพี่ยาย่าเพราะว่าพี่ยาย่าสวย
คือแบ็คพิงค์ค่ะ ชอบเจนนี่ค่ะ

ถ้าหนูขอพรได้หนึ่งข้อหนูจะขอให้พ่อแม่มีความสุข

ขอให้หนูได้เกรดดีๆเหมือนทุกปีค่ะ

ขอให้หนูโตไปสวยงาม

เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
เด็กในวันนี้คือเด็กดีในวันหน้าครับ
เด็กในวันนี้จะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าค่ะ
เด็กในวันนี้คือคุณหมอในวันข้างหน้า
เด็กวันนี้คือนางงามในวันข้างหน้าค่ะ
เด็กในวันนี้คือนักบินในข้างหน้าครับ
เด็กในวันนี้จะเป็นคนที่ดีในวันข้างหน้าค่ะ เด็กไทยยุคใหม่ รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่พลเมืองไทย